กีฬาแบดมินตันกันตัวความหวังก็คือรัชนกอินทนนท์นะครับเราไปดูหน่อยนะครับว่าความหวังสูงสุดในครั้งนี้ของเธอกับการเข้าสู่รอบรองครั้งที่แล้วครั้งนี้มีโอกาสในการลุ้นเหรียญมากน้อยแค่ไหนครับ ครับ
ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ ขอบคุณทีมงานที่ คอยช่วยเมย์แล้วก็ ทำให้เมย์ได้ไปแข่งในครั้งนี้
น้ำตาแห่งความปลื้มปิติหลั่งออกมาจากสาวน้อยมหัศจรรย์น้องเมรัชนกอินทนนท์หลังรอดพ้นโทษแบนจากการใช้สารต้องห้าม
ทำให้นักแบดมินตันมือหนึ่งของไทยสานฝันในการ
คว้าเหรียญรางวัลโอลิมปิกได้ต่อไป
การกลับมาในครั้งนี้ทำให้ความหวังที่กีฬาแบดมินตันจะสร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญแรกในกีฬาโอลิมปิกใกล้เคียงความจริงมากยิ่งขึ้น

และหากผ่านเข้าไปในรอบแปดทีมสุดท้าย
ยังมีนักตบอย่างโนโซมิโอกูฮาระมือหกของรายการ
ก่อนที่สังเวียนตัดสินในรอบรองชนะเลิศ
มีโอกาสสูงจะต้องพบกับหวังอี้หาน

ที่จะทำให้ผ่านคู่แข่งที่แข็งแกร่งเหล่านี้ไปได้
พอได้รู้สายการแข่งขัน
ก็คิดว่าก็ต้องเตรียมตัวอย่างดี
เพื่อก็ต้องรักษาสภาพของร่างกายของตัวเอง
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องพละกำลัง
คิดว่าก็สายค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกัน

แต่ว่ามันก็คล้ายกับรายการระดับซูเปอร์ซีรีส์
ซึ่งเมย์ก็จะทำให้ดีที่สุด
ซึ่งอย่างน้อยก็ต้องพยายามเข้าเซมิไฟนัลให้ได้ค่ะ

อย่างพีชพรทิพย์บุรณประเสริฐศุกร์
เส้นทางในรอบแรกน่าจะไม่มีปัญหา
ในการปราบนักแบตมินตันจากมอริเชียสและออสเตรเลีย
แต่ในรอบ สิบหก ทีมมีไชน่าเนวาวมือห้าของโลกยืนรอ

ที่มีโอกาสต้องพบกับลีเสี่ยวเร่ยจากจีน

จะเป็นตัวสอดแทรกสำหรับทีมแบดมินตันไทย
ส่วนในประเภทชายเดี่ยวบุญศักดิ์พลสนะ
ที่ลงแข่งโอลิมปิกครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้ว
จะต้องเจอกับศึกหนักอีกครั้งในรอบแรก
โดยต้องพบกับมือวางอันดับสี่จากเดนมาร์ก
และมือสิบหกของโลกจากเกาหลีใต้

เช่นเดียวกับประเภทหญิงคู่และคู่ผสม
ที่แม้จะเป็นรองแต่เมื่อถึงการแข่งขันจริง
ทุกอย่างก็สามารถเกิดขึ้นได้
เป้าหมายที่ไม่ไกลเกินเอื้อมของสมาคมแบดมินตัน

ที่นำพาความสุขมาให้แฟนชาวไทย
ในมหากรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก
ร่วมลุ้นและเป็นกำลังใจให้นักแบดมินตันไทย
สิงหาคมนี้เป็นต้นไป